เป็นศึกวอเล็กบอลวอเล็กบอลหญิงในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายสดในรายการนี้โอ้โหรอบชิงมันแน่นอน ครับ
ก็เป็นการเจอกันของสองทีมที่ดีสุดในอาเซียนนั่นก็คือเวียดนามแล้วก็ทีมไทยครับ
หรือว่าเอสโคล่าวอเล็กบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีชิงชนะเลิศ
เซตสองนี่ขาดเลยครับแล้วก็เซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบนะครับ
ก็เข้าไปชิงชนะเลิศไปพบกับเวียดนามครับ
ที่ชนะฟิลิปปินส์มาได้ สามต่อศูนย์ เซตเช่นกัน
โดยทั้งไทยและเวียดนามนะครับต้องบอกว่าฟอร์มฮอตมากรายการนี้
ยังไม่เสียเซตในรายการนี้เลยนะครับ
โดยนายชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าพอใจกับลูกทีมที่รับมือกับสถานการณ์ความกดดันได้ดี
ส่วนน้องบีมพิมพิชยากกรำบอกว่าบอลโค้งหลังตัวหลักเนี่ย
เธอกล่าวนะครับว่าเริ่มปรับจังหวะเข้ากับนัทนิชาใจแสนมือเซตของทีมได้แล้ว
เหลือเพียงบางจุดที่ต้องแก้ไขเท่านั้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของไทยนะครับ
แก้ไขคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะการการเสียเล็กๆน้อยๆซึ่งถ้าเราสามารถแก้ไขจุดนี้ได้เนี่ย
ผมว่าทีมเราจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ
เกมวันนี้เราก็ช่วยกันเล่นได้ดีค่ะเล่นฟรีกว่าเมื่อวานค่ะเมื่อวานเราเหมือนกดดันตัวเองมากไปค่ะวันนี้ก็เราทำได้ดีค่ะ
หลังจากจบเกมนะครับทัพลูกยางสาวไทยในรุ่นยูสิบเก้าปีก็เดินทางไป
เวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่วัดมหาพุทธารามจังหวัดศรีสะเกษก็แต่งกายด้วยผ้าสิ้นนะครับเป็นสีสันในโลกโซเชียล
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนที่มาเวียนเทียนเข้ามาขอถ่ายรูปกับนักกีฬากันเป็นจำนวนมาก
ต้องบอกว่าดังแต่เด็กเลยนะทีมชุดนี้
บอลหญิงนี่คนสนใจกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนของชุดใหญ่ในอนาคตหลายคนบางคนก็ขึ้นมาติดชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่

ในช่วงเย็นของวันนี้นะครับจะเริ่มเข้าสัญญาณในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีครับ